ส่วนในช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของนักเตะไทย
ต้องบอกว่าเนื้อหอมมากสำหรับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสิน

ทีมน้องใหม่ในศึกเจลีกลีกสูงสุดของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย
เขาสนใจจะดึงตัวไปร่วมทีม

เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของทางหลีกตุรกี
อย่างเฟเนบาเช่ก็ต้องการเมซิเจเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นข่าวจากหน้าเว็บไซต์นะครับ
แต่ว่าผมเข้าไปเสิร์ชดูแล้วในเว็บไซต์ออฟฟิเชียล

ดังนั้นเนี่ยคุยกันอีกกรณีหนึ่งกับเราสองคน
คุยให้คุณผู้ชมฟังว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
เนื้อหาเขาคือบอกว่ามีโค้ชคนหนึ่งครับที่ไม่ขอระบุชื่อ

เมซิเจเนี่ยเป็นมาราโอน่าของเอเชียเลยนะ
ชนะทิพย์เนี่ยถ้าคุณสนใจนะครับกำลังขาดผู้เล่นหมายเลขสิบพอดี
ใช่ความหมายของหมายเลขสิบนะไม่ใช่ว่ากำลังขาดหมายเลขสิบพอดีอย่างที่ที่เราบอกกันนะ
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเอานักเตะไทยไปเล่นอย่างน้อยสโมสรจะได้ประโยชน์จากการขายเสื้อ
แล้วก็ ขยายฐานแฟนบอลอันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่เขามองกันในเรื่องของการตลาด
จะมีความแน่นอนมากกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีข่าวนี้เกิดขึ้น
โคต้าผู้เล่นอาเซียนออกไปเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นข่าวที่น่าจะดูแล้ว
ก็มีข่าวหนาหูออกมาแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงก็คือการย้ายทีมของเมสซี่เจ

ใช่แต่ว่าแนวโน้มจากที่เราสองคนชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยญี่ปุ่นมีความมีความแน่นอนกว่า
ตรงที่ว่าสโมสรเขาได้ออกข่าวไปแล้ว แต่อันนี้ยังไม่มีนะครับเป็นแค่เว็บไซต์ ถูกต้อง
ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์นี้มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยังมีข้อมูลของข่าวแหละนะครับ
เอาล่ะไปดูการฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับที่เกรนเวลเล่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวานนี้ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งนะครับกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแต่ว่าชนินแซ่เอียผู้รักษาประตูมือสามที่เจ็บหัวไหล่นั้นถูกส่งตัวไปตรวจอาการที่กรุงเทพอย่างไรก็ตามซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนยืนยันว่าจะให้ชนินน
เดินทางไปที่พม่าด้วยในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ
พร้อมทั้งยืนยันว่าจะไม่สั่งให้ลูกทีมจับตายอองทู
แต่จะให้ระวังทั้งทีมเลยนะครับ
โดยเน้นที่แผงหลังว่าต้องละเอียดมีสมาธิ
แล้วก็ระวังการแทงทะลุช่องให้ดีครับ
เป็นบอลแห่งความฟิตนะครับพม่านี่เล่นโอ้โหระบบบางครั้งเนี่ย
โค้ชสั่งไปเนี่ยเล่นจนลืมอะเพราะว่าวิ่งไล่นะครับ
ยิ่งไปเล่นในบ้านเขาเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศนี้นะครับ
กดดันก็ดีเหมือนกัน น่าสนใจครับ
ไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับไทยจะเดินทางนะครับ
ไปที่พม่านะครับแล้วก็พอแข่งขันวันที่สี่
ก็จะเจอกับทางพม่าอีกครั้งวันที่แปดธันวาคมนะครับ
กลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนกับเมื่อวานจะมีการจองไว้บ้างแล้ว
คือเปิดขายบัตรของเมื่อวานเป็นเกมของวันที่แปดธันวาคม
ที่ไทยนั้นจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของพม่า
ส่วนที่จะเปิดขายในวันนี้เนี่ย
จะเป็นบัตรในเกมที่เรานั้นจะบุกไปเยือนพม่านั่นเอง

ใครที่สนใจจะเดินทางไปพม่าเพื่อไปเชียร์ไทย

ก่อนลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน

เมื่อพรมงคลศรีทรัพย์แสงหนึ่งในหกผู้เล่นชุดฟุตซอลโลก
เอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกขาด

และขอถอนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่ามิเกลโรดิโกกุญสือชาวสเปนนั้น

ก่อนที่จะตัดสินใจอีกครั้งนะครับ
สำหรับฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนสองพัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
ที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนั้นไทยรัฐทีวี
จะถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนะครับ

ในเวทีฟุตบอลทั่วเอเชียของประเทศเรากันบ้างนะครับ
ก็ประกาศการจัดอันดับในเชิงเทคนิคของชาติสมาชิก
ครั้งสุดท้ายปรากฏว่าไทยนั้นอยู่ อั นดับสิบสอง เอเชีย Mister Shin Man-gil.
จากทั้งหมด สี่สิบหก ชาติซึ่งเป็นอันดับ ห้า ของโซนตะวันออก
โดยได้ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้าสาม คะแนน
ในรอบแบ่งกลุ่มหนึ่งทีมนะครับ
แบบอัตโนมัติเลยนั่นก็คือเมืองทองยูเนเต็ด
แล้วก็ในรอบเพลย์ออฟรอบสองจำนวนสองทีม
นั่นก็คือแบงคอกยูเนเต็ดแล้วก็สุโขทัย

โคต้านี้นะครับก็จะยังคงเป็นแบบนี้ไป
จนถึงปี สองพันสิบแปด สบายใจได้
ส่วนการคำนวณคะแนนในเชิงเทคนิค
นั้นจะคำนวณจากผลงานของทีมชาติและสโมสร
แต่ว่าคะแนนของสโมสร เจ็ดสิบ คะแนน

แล้วก็อัปเดตในทุกช่วงกลางเดือน

นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรต้องพัฒนาเพราะว่าคะแนนจากทีมชาติน้อยกว่า